อีกหนึ่งเหตุการณ์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นที่ทางเหนือค่ะที่เชียงใหม่
มีแม่เลี้ยงปล่อยเงินกู้รายหนึ่งนะคะถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาแทงถึงในบ้านจนเสียชีวิตค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งหาพยานหลักฐานแล้วก็ตั้งปมเอาไว้ทั้งหมดสามประเด็นด้วยกัน
คือเรื่องธุรกิจเรื่องคนแล้วก็เรื่องทรัพย์ค่ะ
จากกรณีที่นางสมบุญอินสันวัยหกสิบสามปีนะคะถูกคนร้ายแทงสี่แผลจนเสียชีวิต
ระหว่างจอดจักรยานยนต์ภายในบ้านที่หมู่บ้านพระเจ้าเหลื่อมในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
หลังกลับจากไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ญาติในกลางดึกวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ
นายทศพรแก้วน้อยเนี่ยเป็นลูกเขยของนางสมบุญนะแล้วก็เป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
ไปฟังเสียงเขาเล่ากันหน่อยค่ะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์เขาเห็นและเขาได้ยินอะไรบ้าง
กับเสียงกุญแจรถ จากนั้น ได้ยินเสียงร้องเหมือนแบบเจ็บปวดครับผมร้อง ครั้งเดียว ผมแฟนก็บอกว่า พ่อแม่เหรอ ก็คือแบบให้ดูแม่ผมก็เลยเปิดผ้าม่านจากเนี้ยโผล่หัวออกมา ผมเห็นคนร้ายปุ๊บผมเฮ้ยใส่ปุ๊บ
คนร้ายทิ้งแม่ปล่อยซุดลงผมก็ก้าวตัวออกมา
จากนั้นช่วงที่กล้าคนร้ายอยู่ตรงหัวมุม
จากนั้นผมก็วิ่งตามวิ่งตามออกจากหักมุมตรงเนี้ย
จากนั้นในในส่วนของใต้ต้นช่วงลำไยตรงนั้นช่วงนั้นจะมืด
ที่ผมพอไปถึงตรงนู้นเสร็จปุ๊บผมเห็นแค่ไฟฉายที่คนร้ายตก
ซึ่งจากคำบอกเล่านี้ค่ะคิดว่าคนร้ายน่าจะรู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดี

เหยียบกองไม้แล้วก็ปีนข้ามกำแพงวิ่งออกไปด้านหลังเลย
ซึ่งก็เจอรอยเลือดบนกำแพงเป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีจำนงรัตนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่

เรียกประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดีที่สพนปองค่ะ
แล้วก็ลงพื้นที่ในบ้านหลังเกิดเหตุ
จำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของนายทศพรเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ช่วยกันค้นหาอาวุธมีดที่คาดว่าคนร้ายน่าจะทิ้งระหว่างหลบหนีค่ะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้ตั้งปมสังหารปมประเด็นเอาไว้ทั้งหมดสามเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกก็คือเรื่องเงินกู้ผู้ตายเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงปล่อยเงินกู้
แล้วก็มีคดีฟ้องร้องกันอยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะ
ส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องคนคือกำลังตรวจสอบอยู่ว่า
ไปมีประเด็นไปมีเรื่องเกี่ยวข้องกับใครมีอริที่ไหนมีเรื่องมีราวอะไรกันบ้าง
และประเด็นที่สามก็คือเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมดค่ะ